คุณผู้ชมครับร้านน่ารักด้านหลังผมนี้นะครับ
เป็นร้านที่นำเอาวัตถุดิบที่ขึ้นชื่อของแต่ละท้องที่เนี่ย
รังสรรค์เป็นเมนูเส้นที่หลากหลายจนเป็นที่ถูกอกถูกใจ
และเป็นร้านดังของจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ครับ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าร้านนี้จะมีเมนูเส้นอะไร

ร้านน่ารักหวานแหววด้านหลังคุณน็อตนี้
เขามีชื่อว่าครัวจัดจ้านค่ะ
ซึ่งถือเป็นร้านดังที่ชาวราชบุรีรู้จักกันเป็นอย่างดี
ส่วนชื่อเสียงเรียงนามของเมนูเส้นที่ร้านนี้
ก็ร่ำลือไม่แพ้แต่จะเป็นเมนูอะไรบ้างนั้น
ให้เจ้าของร้านคนสวยเป็นคนบอกดีกว่าจ้า

ปานี่เจ้าของร้านครัวจัดจ้านนะครับ
ร้านดังของจังหวัดราชบุรีแห่งนี้เลยนะฮะ
ดูบรรยากาศร้านนี่มันไม่เหมือนร้านอาหารเลยนะพี่

เป็นร้านอาหารครอบครัว
คือลักษณะลูกค้าจะเป็นกึ่งครอบครัวทั้งหมดเลยค่ะครับ
ทำไมถึงทำร้านอาหารสไตล์วินเทจโรแมนติกล่ะ

แล้วก็สถานที่เที่ยวของเราก็คือสวนผึ้งราชบุรี

แล้วก็อิงค่ะเป็นการท่องเที่ยวของจังหวัดด้วย

ยกตัวอย่างได้ไหมครับเช่นเมนูอะไรบ้าง เต้าหู้ดำจากโพธารามค่ะ
ครับค่ะเมนูเส้นของทางร้านเนี่ยที่จะแนะนำวันนี้มีเมนูอะไร อ่าสปาเกตตี้ปลาทูแม่กองค่ะ อ่าปลาทูแม่กองของขึ้นชื่อของแม่กอง
ผัดไทยโบราณเต้าหู้ดำเหรอค่ะ

ได้เลยค่ะเชิญค่ะค่ะ
เอาละครับบุกเข้ามาในครัวแล้วครับพี่ปาครับเรามาดูส่วนผสมของเมนู อันนี้ก็คือเมนู อ่าสปาเกตตี้ปลาทูแม่กลองค่ะ สปาเกตตี้ปลาทูแม่กลองนะครับมีใส่อะไรบ้าง
อะแน่นอนปลาทูก่อนเลย ใช่ค่ะเป็นหัวใจเป็นพระเอกของจานนี้เลย ค่ะ ค่ะ นี่ปลาทูสดๆจากแม่กลองเลย ส่งตรงมาตรงนี้ไม่ไกล นิดเดียวไม่ไกลนะครับได้ปลาทูมาแล้ว จากนั้นปลาทูนี่มันนึ่งมาเรียบร้อยแล้วใช่ไหม แล้วเอาปลาทูไปทำอะไร ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าปลาทูตัวนี้นะคะเราจะเลาะค่ะให้เหลือแต่เนื้อนะคะเราก็จะชุบแป้งรอไว้เพื่อที่จะออน
โรปแท้ ค่ะ ก็จะเป็นพริกแห้งค่ะ แล้วก็กระเทียมค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้คือ ผัดสไตล์ออดิโอค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อ่าใส่เส้นค่ะ ครับ พริกแห้งกับกระเทียม นี่นะฮะกระเทียมพริกแห้งผัดให้หอมกันน้ำมันมะกอกก่อนใช่ไหม ผัดให้หอมเสร็จแล้ว จากนั้น
แล้วก็ on top ด้วยชีสค่ะ แล้วก็ผักใบอ่อน แล้วก็ตัวปลาทูแม่กลองของเรานี่แหละค่ะ
ผักใบอ่อนนี่ผักอะไรครับ โหระพาอ่าอันนี้โรยข้างหน้าเฉย โหระพาค่ะ
แต่ถ้าใครเปลี่ยนแปลงเป็นกะเพราก็ได้นะคะถ้าทำเองกินเองที่บ้านค่ะแล้วนี่แล้วมีเห็นเห็นมีเนื้อปลาทูด้วย
ใช่ค่ะก็คือผัดพร้อมกับกระเทียมค่ะแล้วก็พริกแห้งค่ะ อ๋อเนื้อปลาทูเราก็ผัดไปด้วย
แล้วก็ออนท็อปด้วยปลาทูชุบแป้งทอดอย่างนี้ด้วยใช่ค่ะ
แล้วเส้นล่ะครับเราใช้เส้นแบบไหนครับ ค่ะเราใช้เป็นตัวแองเจิลนะคะเป็นเส้นยาวกลมธรรมดาค่ะ
Angel Hair ไอ้อันนี้ของโปรดผมเลยนะฮะใช้ลวกกี่นาทีดี ค่ะ อ่าประมาณ เจ็ด นาทีค่ะ
เจ็ด นาทีนะครับผมก็จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มนะครับผมพร้อมที่จะนำมาผัดเป็นสปาเกตตี้ตัวนี้แล้วนะครับ
เดี๋ยวเราปล่อยให้เชฟใหญ่ประจำร้านเขาโชว์ลีลาการปรุงสปาเกตตี้ปลาทูไปก่อน
แล้วช่วงหน้ากลับมาชิมกันอย่าเพิ่งหนีกันไปไหนนะคะคุณผู้ชม
ช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่อง สนับสนุนโดยนมข้นจืดคาเนชั่น
สวัสดีครับเชฟตูน เชฟ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำอะไรเนี่ยนี่อย่าบอกนะว่าจะทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

เพราะว่าช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องเป็นช่วงที่คุณผู้ชมเขารอคอยเลย
จะดูฝีมือของเชฟในการทำอาหารเส้น
เดี๋ยวพี่มาถึงพี่ก็มาโวยวายอะไรพี่ยังไม่ทันถามอะไรผมเลย
ผมไม่ทำของง่ายขนาดนั้นหรอกครับ

ปอเปี๊ยะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับดิฟต้มยำ
คุณผู้ชมครับแค่ชื่อ นี่ก็น่ารับประทานมากนะเออ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอช้าเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ
เส้นผมได้แล้วนะ มาเลยมาเลย

อันนี้ผมหั่นไปแล้วจะมีหอมแดงมีเห็ดแล้วก็จะมีพริก
มีพริกด้วยนะฮะเพิ่มกลิ่นเพิ่มสีของมันให้มันอร่อยขึ้นนะฮะ
เครื่องนี้เราไม่ต้องปรุงรสอะไรเลยนะเดี๋ยวค่อยมาปรุงในส่วนผสมที่เขามีอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับอ่านี่เป็นแครอทนะครับกับกะหล่ำนะครับ

เดี๋ยวให้พี่น็อตปรุงรสเลยนะครับ
นี่เครื่องปรุงรสเขาเราก็ใส่ไปเลยทีนี้ก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน
พอเสร็จแล้วเราก็จะพักเอาไว้ให้เขาเย็น

ทำดิบหรือว่าน้ำจิ้มง่ายมากเลยนะครับ
เราก็แค่เอานมข้นจืดเนี่ยมาผสมกับน้ำพริกเผานะครับ

สมมุติน้ำพริกเผาหนึ่งช้อนนะครับก็ใส่นมข้นจืดสักประมาณหนึ่งช้อนถึงหนึ่งช้อนครึ่ง
สำคัญที่สุดนะครับคุณผู้ชมห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ
ซึ่งมีความเข้มข้นหอมมันนำไปใช้แทนครีมหรือว่าแทนกะทิก็ได้นะครับ
ไม่ว่าจะปรุงอาหารฝรั่งหรือว่าอาหารไทยเนี่ย

ผมเนี่ยก็เลยเลือกมาเป็นส่วนผสมในดิบต้มยำวันนี้นะครับ
เพื่อให้ได้รสชาติต้มยำที่เข้มข้น และรสสัมผัสที่นุ่มนวลมากขึ้น

แล้วลงเลยครับอันนี้เราใช้ใช้ไฟแรงได้เลยนะครับ
ทอดแค่ให้แป้งข้างนอกเนี่ยกรอบนะครับไส้ข้างในเราสุกแล้วไม่ต้องกลัว
ให้มันดูเหลืองกรอบสวยงามนะ
เชฟไม่น่าเชื่อหน้าตาดูดีมากเลยอะ

มาลองชิมกันดีกว่านะ อ่าได้
เป็นไงเป็นไงครับพี่
กับน้ำจิ้มดิบแบบนี้นี่แบบมันแปลกอะ
คือข้างในมันก็มีความเข้มข้นของรสต้มยำอยู่แล้ว

พอมาจิ้มกับน้ำจิ้มดิบที่เป็นรสชาติต้มยำเนี่ยมันอร่อยไปอีกแบบเลยอะ

กรอบนอกนุ่มในนะครับ พอทานคู่กับดิบต้มยำแล้วเนี่ยอืม
ทำให้ได้รสชาติที่มีมิติมากขึ้นครับ
เข้มข้นถึงเครื่องต้มยำนะครับ
ขณะเดียวกันก็ได้ความนุ่มละมุนจากนมที่ใส่ลงไปด้วย

มีคาเนชั่นกระป๋องเดียวเนี่ยนะครับ
ก็ได้ทานเมนูที่หลากหลายแล้วก็อร่อยสมบูรณ์แบบจริงครับผม
อ่าสุดยอดนะครับ เอาสักหน่อยนะ